อยู่กันกี่คนเนี่ย ทำอะไรกัน
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อจริง อะไรคะ สวัสดีครับสวัสดีครับตำรวจนะครับ นี่ครับตำรวจกองบังคับการสืบสวน
นครบาลไปตรวจสอบห้องพักในคอนโดหรูถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขัน
เขตบางพลัดฮะ คือรับแจ้งบอกว่าไปช่วยเหลือหน่อยซิ
ที่นี่เนี่ยมีผู้หญิงโดนทำร้ายถูกกักขังไว้มีเด็กด้วยนะในห้องนี้
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงสามคนอายุระหว่าง สามสิบแปดถึงสี่สิบหก ปี
มีเด็กผู้หญิงสองคนอายุหกขวบคนสิบขวบคนอุ้ยนี่รอยอะไรเนี่ย
ถูกทำร้ายครับคุณผู้ชม คือทั้งสองคนนะเป็นลูกของหนึ่งในสามของผู้หญิงผู้เสียหาย
ทุกคนมีบาดแผลตามร่างกายครับบางรายนี่อันนี้ถูกน้ำร้อนลวกแน่ๆ
กล้อนผม เจ้าหน้าที่รีบพาออกจากห้องนะครับ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแล้วไปคุมตัวนาย ตรีเพชรรัตนะณเพชรหรือว่าพีท
อายุยี่สิบปีผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้เสียหายไปดำเนินคดีครับ
สอบสวนทราบว่าผู้เสียหายทั้งหมดเป็นอดีตนางพยาบาลเป็นอดีตพยาบาล
ถูกชักชวนมาลงทุนกับในทุนรายหนึ่งอ้างตัวเป็นแพทย์หญิงลูกครึ่งนะ
ลูกครึ่งเกาหลี ญี่ปุ่น คือถูกอ้างว่าเป็นหนี้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทครับแม่ตด ทำไมอะ ฮะ
คุณผู้ชมต้องมาใช้หนี้และต้องโดนทำโทษอย่างทารุณ
ในเพชรเนี่ยนะฮะรับหน้าที่เป็นคนเฝ้า
อย่างไรก็ตามตำรวจทราบแล้วว่าในทุนดังกล่าวมีประวัติเปลี่ยนชื่อนามสกุลมากถึง เก้า ครั้ง
และยังเคยมีคดีทำร้ายบุพการีด้วยอยู่ระหว่างการขยายผลครับ